เรามาดูกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะคุณผู้ชม

เมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ชนใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง

โหนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม
คือเห็นเสียงดังตึ้งมาแบบนี้
แล้วก็สภาพรถอยู่ในลักษณะนี้เลยนะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดตอนตีห้าที่ผ่านมาค่ะ
ตรงจุดกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
เรียบมอเตอร์เวย์ฝั่งท่าสะอ้าน

แล้วเห็นไหมนาทีที่รถพ่วงยี่สิบสองล้ออีซูซูสีขาวเนี่ย
ก็กำลังคือมันมีรถบรรทุกตู้

กำลังจะเลี้ยวลอดใต้สะพานกลับรถ
แต่ดูสิคุณรอดไม่พ้น
ทำให้ตู้ไปชนกับคานสะพานอย่างเต็มแรง
เสียงดังตึ้งอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ
หลังจากนั้นรถก็พลิกตะแคงติดคาสะพาน
คือมันเกือบจะคว่ำจริงอะนะคะ
ทีนี้คนขับรีบหนีตายออกมาเลยค่ะ
คนขับเนี่ยคือนายสมใจพาณิชย์อายุสี่สิบแปดปี
ก็ให้การนะบอกว่าปกติเนี่ย

กลับรถใต้สะพานอยู่บ่อยครั้งแต่
ตู้ที่ความสูงมันไม่ถึงห้าเมตรไงคะ ก็ทำให้ ลอดใต้ สะพานได้ปกติแต่ว่าวันนี้ลืม ลืม จริงๆว่า วันนี้ บรรทุกตู้เนี่ยมันความสูงอะ อันนี้ล็อกมาอย่างดีใช่ไหมตู้มัน สูงกว่าที่เราเคยผ่านใช่ไหม
มันห้าเมตรมันก็เลยมาชนเข้าเต็มแรงเลย

พอมันมาติดแงกคาอยู่แบบนี้นะ
บริษัทเนี่ยเขาต้องเอารถเป็นรถเครนเนี่ย

เคลื่อนย้ายรถออกจากคานสะพาน
แล้วก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ถึงจะเคลียร์รถออกจากใต้สะพานได้

ก็ถึงสามารถที่จะกลับรถได้นะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตีห้า

เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยศรัทธารวมใจเชียงใหม่
รวมถึงหน่วยกู้ภัยเทวริสเมตตาธรรม

กำลังงัดร่างของนายวัฒนยู

เป็นช่างอยู่ที่บีควิกสาขาหางดงเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ต้องช่วยออกมาจากซากรถกระบะ

ทะเบียนยยักษ์ฉชิงหกหนึ่งศูนย์ห้าเชียงใหม่
เพราะว่านายวทันยูนั่นน่ะ
ขับเสียหลักไปชนอัดกับเสาไฟ

คนขับเนี่ยถูกอัดติดกับซากรถแบบนี้
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงถนนสายเชียงใหม่ฮอด
ขาเข้าเมืองก่อนถึงทางเข้าวัดศรีนวรัฐทุ่งเซี่ยวเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาเนี่ย
กว่าจะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้

พอนำร่างออกมาแล้วปรากฏว่า
สภาพก็คือซี่โครงหักหลายซี่

ทีนี้สอบถามไปยังเจ้าของร้านเหล้าที่ผู้ตายไปนั่งดื่มกับเพื่อน
แล้วก็เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยก็คือนางสาวฝน

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นผู้ตายขับรถออกมาจากซอย
หลังจากนั้นก็ขับรถมาตามถนนเชียงใหม่ฮอด
แล้วก็ปาดหน้ากระบะสองคัน
หลังจากนั้นเนี่ยถูกหนึ่งในสองของกระบะที่ไปปาดหน้าเขาเนี่ยนะ
ตามมาขับมาจี้ท้ายเลย
แล้วผู้ตายเนี่ยชะลอรถที่ด้านหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนน
แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถออกมาอย่างรวดเร็วไง

จนมามีเสียงชนดังสนั่นเลยค่ะ

ปรากฏว่าเห็นเป็นอุบัติเหตุแล้ว
ตรงหน้าก็คือรถชนอัดอยู่กับเสาไฟ

พอเราเห็นภาพมุมสูงก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวฟังผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ รถกันที่แกปาดอะจอดหน้าเซเว่น แล้วก็คือเหมือนแกจะรู้ว่าจะมีเรื่องอะไรอย่างอะไรอย่างประมาณเนี้ยแกก็เลยบึ่งรถออกมาแล้วก็รถกันที่จอดหน้าเซเว่นที่แกตัดหน้า

ว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยค่ะ

หลักฐานที่เกี่ยวข้องดูใกล้กับจุดที่เกิดเหตุก็คือต้องไปดูนะ
ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุไปดูตามเส้นทางต่างด้วย

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็ได้ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
รวมถึงต้องประสานญาติให้มารับศพ
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
โอ้โหเห็นอุบัติเหตุแล้วก็อยากจะให้ใช้ความระมัดระวังอย่างหนักแหละ

จะได้ไม่เกิดความสูญเสียขึ้นมาอย่างที่เห็นนะคะ